ชาวเน็ตปรับอารมณ์ไม่ทันนะคะสำหรับคุณแม่ใบเตยตอนแรกเนี่ยมีข่าวว่าเธอเนี่ย
ลื่นล้มอาการก็เข้าโรงพยาบาลเหมือนกันหลายคนตกใจ
พอตกกลางคืนเฮ้ยเหมือนจะมีข่าวดีเดี๋ยวเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อน
คุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เธอโพสต์ภาพตัวเองกำลังนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนี่นะ
ริเวณข้างซ้ายค่ะก็เลยต้องนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
แต่พอเมื่อวานนี้คุณผู้ชมช่วงกลางดึก
คุณสามีของเธอนี่นะพี่ดีเจแมนเขาโพสต์ภาพนี้เดี๋ยวให้ดู
มาพร้อมนี่ภาพนี้เลยแล้วก็ถือรูปอัลตราซาวน์ถูกไหม
แล้วก็มีข้อความเขียนว่ารักเธอยอดนักสู้อย่ายอมแพ้นะคะ
เจอแบบนี้หลายคนบอกว่าตอนแรกเป็นห่วงใบเตย
แล้วมาตอนนี้เราต้องดีใจแล้วใช่ไหมหรือยังไง
เขาจะมีน้องให้น้องเวทมนต์หรือเปล่านะคะ
ลูกทุ่งสาวกำลังจะมีข่าวดีนะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็โทรศัพท์ไปสอบถามยังต้นสังกัดของเธอ
ได้รับการยืนยันนะคุณผู้ชมว่า
คุณแม่ใบเตยยังนะคะยังไม่ได้มีเบบีคนที่สองแต่อย่างใดจ้า
ภาพที่พี่ดีเจแมนลงนี่นะฮะเป็นภาพในอดีต
ภาพตอนที่ท้องน้องเวทมนต์อยู่
คืออย่างนี้ตอนนี้ใบเตยเองเขามีคิวที่ต้องถ่ายละครอยู่คุณผู้ชม
ก็เลยยังไม่ได้ปล่อยให้ท้องนะจ๊ะ
ส่วนอาการบาดเจ็บตอนนี้ดีวันดีคืนค่ะ
วันจันทร์ที่จะถึงนี้ค่ะน้องใบเตยก็จะกลับมาถ่ายละครตามคิวเดิมได้แล้ว
เรียกได้ว่าเป็นหญิงแกร่งยอดนักสู้อย่างที่คุณสามีเขาชื่นชมจริงคุณผู้ชมค่ะ
ก่อนที่ต่อมาดีเจแมนนะคะก็ลบโพสต์ไปจากไอจีเดี๋ยวคนเข้าใจผิดไงนะฮะ
คิดว่าจะมีเบบีคนที่สองอะไรอีกเพราะว่าหลายคนมาคอมเมนต์แสดงความยินดีด้วยอะไรด้วยนะคะ
แต่ว่าหลายคนก็มองอีกว่าถึงจะลบไปแล้วถึงนี่จะยังไม่ใช่ข่าวดี
แต่นี่เป็นการบอกในทางอ้อมหรือเปล่าใบเตยจ๋าพี่สะกิดผ่านโซเชียลแล้วนะตอนนี้
อาจจะเป็นการกดดันอีกทางหนึ่งก็ได้ให้รีบถ่ายละครให้เสร็จเร็ว
ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าเมื่อไหร่คู่นี้จะมีเบบีนัมเบอร์ทูมาฝากพวกเราสักทีหนึ่งนะคุณผู้ชมนะ